ดูเรื่องราวน่ารักในโลกโซเชียลกันหน่อย
ชื่อว่าเจ้ามีตังไซบีเรียนจอมขี้บ่นค่ะ

อย่าดื้อได้ไหมใส่เชือกก่อน

เถียงเรื่องเถียงขอได้ไหมเนี่ย

ยัง
อยู่เฉยๆเอาเชือกมาด้วยเนี่ย

เออเดี๋ยวนี้หมาพัฒนาแล้วเหรอ จริง
กันอะ ทำไมไม่ใส่เชือก

คือคุณต้องเข้าใจว่าไซบีเรียนเนี่ยขี้คุย จริง
ขี้บ่นใช่พูดมากเออ
มีตังค์นี่คือแบบโอ้โหบอกเลยว่าใครเข้ามาดูคลิป
เราก็เอ็นดูในความน่ารัก
แล้วก็การขี้บ่นความขี้บ่นมีรอยยิ้มด้วย
น้องก็จะแบบทำอะไรให้เราหัวเราะได้ตลอดเวลานะคะ
อย่างเหตุการณ์นี้ก็คือเกิดขึ้นตอนที่พ่อจะพามีตังค์ไปเดินเล่น

พอบ่นเสร็จมีตังค์บ่นกลับเอง
บ่นพ่อพ่อไม่เข้าใจหรือไง
มารีบใส่สายจูงจะได้ลงไปเที่ยวเร็ว

เร็วมันสนจริงดูไปเรายังยิ้มตามไปเลยคุณ
ก็ใครอยากจะไปดูความน่ารักแสนสนของเจ้าหมีตังตัวนี้นะคะ

แรงเยอะพลังเยอะแล้วพูดมากแล้วต้องพาออกไปเล่น

คือดูจากอุปนิสัยแล้วน่าเลี้ยงไหม?
น่าเลี้ยงถ้าคุณมีเวลา